คุณผู้ชมคะมีกระแสข่าวที่ก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์นะคะ
มีกระแสข่าวบอกว่าเตรียมที่จะให้มีการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายเพิ่มอีก สี่พัน ชนิด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้นะคะจากท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตร
ท่านอธิบดีบอกว่าวัตถุอันตรายที่จะให้มีการขึ้นทะเบียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสารกลุ่มเดิม
ที่เคยอนุญาตให้มีการขึ้นทะเบียนไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ย
ประเทศไทยยังจำเป็นต้องใช้สารเคมีในภาคการเกษตร ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะผลักดันให้เราเป็นเกษตรอินทรีย์ก็ตามนะคะ
ลองฟังเสียงท่านอธิบดีชี้แจงในประเด็นนี้ค่ะ
สำหรับในคำขอ สี่พัน กว่าคำขอเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสารชนิดเดิม
ที่เคยได้อนุญาตขึ้นทะเบียนไว้แล้ว แล้วก็มีจำหน่ายในท้องตลาดโดยบริษัทผู้ประกอบการรายอื่นๆ ที่อยู่ในตลาดเดิม
เพราะฉะนั้นสารพวกนี้นะครับพอเราอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ย
สิ่งที่จะเป็นปรากฏการณ์ ที่เพิ่มขึ้นก็คือว่าจะมีการนำสารเนี่ย
เท่า เพราะฉะนั้นรายเดิมเนี่ยก็จะไม่เกิดไม่สามารถที่จะผูกขาดศาลได้อีกต่อไป
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคำชี้แจงจากอธิบดีกรมวิชาการเกษตรที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราอะนะคะ
เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าเตรียมให้วัตถุอันตรายขึ้นทะเบียนเพิ่มอีก สี่พัน ชนิด
ส่วนปัญหาสารตกค้างที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมี
ท่านอธิบดีบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเกษตรกรไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำตามที่ฉลากกำหนด
นอกจากนี้ยังพบการสวมสิทธิ์หรือแอบอ้างเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้ามาใช้ด้วย
สำหรับข้อกล่าวหาที่พูดถึงการเปิดเผยตัวเลขต่างตอบแทนแลกกับการได้รับการอนุมัติขึ้นทะเบียนนั้น
ท่านก็ยืนยันว่าไม่มีมูลความจริงนะคะ
เนื่องจากการพิจารณามีหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ชัดเจน
และคณะอนุกรรมการซึ่งมีบุคคลภายนอกร่วมกันในการพิจารณา
ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ข่าวที่เกิดขึ้นในเรื่องของการขึ้นทะเบียน วัตถุอันตรายทางการเกษตรเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของ ตลาดเป็นสำคัญนะครับ
เจ้าเดิมที่อยู่ในตลาดแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้รายใหม่เกิดขึ้น
รายใหม่ก็ต้องการที่จะได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะขึ้นทะเบียนเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่กรมการเกษตร ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาตามหลักเกณฑ์
ตามหลักฐานวิทยาศาสตร์เป็นหลักไม่ได้พิจารณาโดยใช้ เรื่องอื่นมาเป็นเกณฑ์
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยง คำถามของสังคมว่า
การใช้สารเคมีทางการเกษตรเนี่ยจะทำอย่างไรให้ลดลง
อธิบดีกรมวิชาการเกษตรยืนยันว่าประเทศไทยยังจำเป็นต้องใช้สารเคมีในการเพาะปลูกค่ะ
แม้นโยบายของรัฐบาลต้องการยกระดับให้เป็นเกษตรอินทรีย์ เนื่องจากมีศัตรูพืชที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง
เพียงแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนด รวมทั้งให้ความรู้กับเกษตรกรในการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องค่ะ